ผู้จำนำของเราวันนี้เป็นเมียใจเด็ด
สามีเนี่ยต่อสู้กับนักเลง

มึงมานี่เลย

โอเฮ่ย

หนูบอกสิว่าอายุการใช้งานเขาอยู่เท่าไหร่แล้ว

และนี่คือโฉมหน้าของหลงจูทั้งสามท่านนะครับ

ความล่อเป็นผีมันไม่มีผิด

เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

กับผมชายามิชัยและเบ้นพรชิตานะครับ
เปิดโรงรับจำนำแห่งความหันศาแล้วนะครับ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

โหทำเสียงสูงใส่เลยนะคะ ต้องบอ กว่า ฮะ ไม่อยากให้ มีอะไร มีอะไร
เปลี่ยนช่องไปไหนเลยอะ อย่าเปลี่ยน
ช่องไปไหนนะครับคุณผู้ชม ครับบอกว่าวันนี้นะผู้จำนำของเราวันนี้เป็นเมียใจเด็ด
สามีเนี่ยต่อสู้กับนักเลง

ปลีเข้าไปเลย ไปสู้กับนักเลงด้วยมือเป

เฮ้ย เออ เอาดิ

นาทีนั้นชีวิตผัวต้องมาก่อน

โทษต้องโหดเพื่อผัว

เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย

เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันมันมันหน่อยเด้ สนุกกันให้เต็มที่ไปเลยรอบนี้พี่เพชรเหมา
ไอ้เพชร
เพชร มึงดูน้องสองนั่นสิวะ อะไร ทำไมวะ

ไหนกูจะ เต้น นั่น ไงมึงหันไปสิ
หุยนั่นมันคนหรือว่านางฟ้าวะเนี่ย
โคตรแจ่มเลยว่ะ
ไอ้เจ็บ
ถ้าคืนนี้กูไม่ได้ไอ้นี่ไปแล้วก็

มึงดูกูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวกูเข้าไปจีบให้ดู
กูรอกูรอดูเลยไป
น้องครับ สวยๆแบบเนี้ย
ไม่ทราบว่าหัวใจน้องอะมีคนจับจองหรือยังจ้า

ลักษณะจีบแรกยังไม่ถูกใจ

ไม่ทราบว่าน้องอะเป็นคนหรือว่านางฟ้า
ฮันแน่พูดด้วยทำเฉยเมย
ระวังพี่จะไปเป็นลูกเขยแม่เธอนะจ๊ะ

ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สนใจแต่พี่อยากเต้นกับเธอ

ขอวอหนึ่งคำและโด
อ้าวพวกเราเฮ้
วู้
ไอ้เจฟ

นี่แล้วกูจะบอกอะไรมึงให้นะ
ว่าการจีบผู้หญิงที่ถูกวิธีจะต้องทำยังไง
หล่อๆแบบกูอะเคยเป็นเสือผู้หญิงมาก่อน
ดูและจำและนำไปใช้

น้องครับ สวัสดีครับ
น้องพี่อะไม่อยากให้น้องอะขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยอะ
แต่อยากให้น้องอะมาเต้นในหัวใจพี่อะ

น้องรู้ไหมว่าพี่เห็นหน้าน้องอะพี่เบลอไปหมดเลย
เบอร์ว่ารักแทน แบบว่ารักเธอ

น้อง นอกจากเบอร์ว่ารักแขกแล้วอะ
พี่อะอยากจะขอเบอร์น้องได้อะป่ะอะป่ะ

น้อง มานี่ก่อน มาคุยกันก่อน
ดุมมึงเดินดีๆหน่อยเดี๋ยววะ

แล้วมึงเป็นใครกล้ามาตีขากูอะ

มาจอแจ้ลูกสาวกูทำไม อ๋อ อ๋อ

ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู

มึงไม่รู้จักหัวดำหัวงอกบ้างหรือไงวะ
พี่เดี๋ยวรีบเก็บของแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่า

เฮ้ย ไอ้ มึงตีหัวกู

มึงมานี่เลย มึง
ช่วยส่งพ่อมาหน่อยแล้ว
มึงจำไว้ มึงอย่า
หัวโต

เฮ้ยอย่าทำลูกพี่กูอย่าทำลูกพี่กู
ช่วยกับพ่อ

ไอ้โลโบด้วย ไอ้โลโบ
ใจ
ช่วยกับพ่อ

เออ

แบบนี้แหละที่เขาบอกว่าผัวฆ่าใครจะแตะของจริง

เขาบอกว่ากว่าจะสงบศึกกันได้ก็เกือบรุ่งแจ้งเหมือนกันนะ

ขอเชิญเลยนะคะ พี่สมพรจากสุพรรณบุรี
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะพี่สมพร มาสวัสดีอีกครั้งนะครับ

อย่าไปยอมรับ อย่าไปยอมรับ
เขียนข้อมูลมาใช่ป่ะเขียนว่าป้าสมพรเลยนะ

เพราะว่าพี่กับป้าก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่

ดูออกมานี่เดินไม่ได้นะต้องเต้นออกมาด้วยนะ
โหน้องชอบเต้นชอบเอ็กซ์ต่าง

รบุรีอยู่อำเภออะไรพี่สมพรอยู่อำเภอซี่ประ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

สวยมาก ก็งานวัดนี่ค่ะซื้อบัตรโค้งนางรำปรากฏว่ามันโค้งตลอดเลย
ไอ้ผู้ชายคนนี้นะสูงใหญ่โคกอยู่สองคนเท่านี้แหละลูกสาวป้ากับหลานสาวป้า
ช่วงนั้นซ่าบางโพพอดีเลย
ใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบน

ไม่ใช่ที่คณะกำลังขาดนาง
กำลังหาดนางโกอยู่พอดีโอ้โหเด็ดว่ะ

แล้วก็ไปเต้นแทะเล็มไอ้ลูกสาวหลานสาวอยู่อย่างนี้
จับนิดจับหน่อย
ไปหลังเวทีเลยครับไปข้อเบอร์โทร

ทีนี้เท้าเข้านะไม่ได้ถอดรองเท้า

สามีดิฉันก็เอามือตบขาให้มันลงมันก็ลง

พอหายไปสักไม่ถึงยี่สิบนาทีได้เดิน

เป็นอินเน็บเชาะตาลอันใหญ่ๆนะคะ
สามีดิฉันเนี่ยกำลังนั่งพับกระโปรง

ฟันหัวนี่เลยสิบเอ็ดเข็ม

กลางกระหม่อมเลย
แล้วมีดอีเน็บนะคุณถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ
คุณดูตรงนี้เลยครับนี่มีอีเน็บเป็นแบบนี้

ภาพที่เห็นเมียทนไหวไหม
มันวิ่งหนีเลยนะจะก็ปั๊บเลยคอเสื้อดึงคอเสื้อมันกระชาก เวียงไป เลย ง่าย ท้อง ใช่ใช่ เราไม่มี เรา มานี่ มา นี่ เขาถือเขาถือมีดอยู่ เราล่ะ โอ้ยเราก็
ใช้มือ ก็สู้กับเขาเลยก็เข้าไปแย่ แล้วก็สู้กับเขาเหรอ

คะ อยู่กันนานนะคะ ประมาณเกือบยี่สิบ

เลยค่ะ ยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่แย่งไม่ได้ เพื่อนมันก็มาต่อยหัวฉัน ดิฉันก็เลยต้องปล่อย ค่ะ อ้า
คนนี้ ดูเหมือนเรื่องมันจะมีความชุลมุนอะไรอะไร ต่อเนาะ แล้วก็ มีเรื่องกันตีกัน
อีกทางโน้นก็เข้าข้างเราไอ้ทางนั้นเพื่อนทางโน้นก็เข้าข้างไอ้คน
หัวมันก็เลยตีกันมันก็เลยต่อยกันทั้งงาน สนุกไปเลยจ้า อันนี้ก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วตำรวจก็มาจับมันไป

สองสามีภรรยาบอกผ่านเรื่องเฉียดตายมานะ

คงจะรักกันหน้าดูหลังจากนั้น

ฉันก็อยู่บ้านฉันเลี้ยงหลานลูกชายเขาก็เลิกกับภรรยาก็เอาหลานมาให้เลี้ยง
ก็เลยเลี้ยงเขาก็อยู่บ้านเขาก็เลิกกันมาตกจะสิบปีแล้วค่ะ

แต่เราไม่ทิ้งกันนะคะเขาไม่มีเงินเขาก็โทรมา

ตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่อยู่ในเหตุการณ์เนอะ

รักกันดีค่ะเขาก็อยู่กันช่วยเหลือกันส่งเงินให้กัน
มีเรื่องอะไรเขาก็ช่วยกันดูแลกัน

คือแบบเหมือนผู้นำอะเหมือนผู้ชายมากกว่านะ

เขาเป็นทหารเก่ามาก่อน

เป็นอาสา สมัครศูนย์สงครามพิเศษอาสาทหาร

ถึงว่าไอ้คนนั้นไม่รู้ชะตาชีวิตซะแล้ว

แต่ตอนที่เขาแยกกันต่างคนต่างอยู่

เขาก็แยกย้ายกันแล้วก็ทางนี้เขาก็ไปขับรถ
พี่เขาก็ไปเฝ้ายามอปพลอะไรนั่นนะคะ อ๋อ
อยู่กันคนละที่ก็ตอนนี้ก็แยกย้ายกัน

ก็ต่างคนต่างอยู่ก็เลยขับรถต่างจังหวัดไปทั่วไง

เรานี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะสรรพคุณข้างขวดก็เยอะอยู่นะ

ก็อยู่กันมาเขาสิบเอ็ดปี

อืมแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่ หนูถามหน่อยหน่อยว่าตอนนี้ยังรู้สึกว่า
เป็นสามีภรรยากันอยู่ ได้ไหมคะ เพื่อนกันไปละไม่ ไม่ไม่ค่ะเป็นเพื่อน ค่ะ เป็นเพื่อนกัน มากกว่า อืม

นะนี่แหละ

ถึงจะกลับไปใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียไม่ได้
แต่ความสัมพันธ์ ที่ระหว่าง เป็นเพื่อนเป็น พี่เป็นน้องยังได้ เป็น เพื่อนที่ดี

ใจอะ แล้ววันนี้พี่สมพรเอาอะไรมา

เอาชะเลงมาค่ะ

นี้ อัดแน่นด้วยเรื่องราวการ

ทั่วๆไป และที่สำคัญ

เดียวในโลกครับ

เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไว้ขุดต้นไม้ ขุดต้นไม้ สองพันโอ

หมายถึงว่าก็คือขุดให้รากเขาโอบรากเขาลงไป

เนี่ย สิบกว่าปี สิบกว่าปี ครับทุบท่อนหนึ่งแล้วเหล็ก

ไม่ถึง แรกว่าต้นลึก ครับ ต้นมันใหญ่รากรากมันลึก มากใช่ไหมคะก็เลย

ลุงเขาบอกว่าสำคัญมาก ถ้าไม่มีอันเนี้ย

เราอะมาเล่นนะ แต่ไม่เอา อืม

จำนำไม่ได้ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เลยไปยืมของเขา สรุปว่าไม่ได้มาให้กำลังใจนะ คือมา
อย่างนี้นะครับเอาล่ะพร้อมที่จะไปเจอกับหลงจู้ปริศนาไหม
ครับ พร้อมค่ะ โอ้โห นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่จะมา

ลงอันเดียวในโลกนี้แม่ดูหน้าตาแล้วไม่น่า

สวัสดีครับผมกิ

ครับผมสำหรับแฉลงที่จะนำมาจำนำนะครับ

ก็เคยผ่านความลำบากยากจนนะครับ

ได้เคยใช้แชลงเนี่ยครับทำไร่ทำนาทำสวน
ก็จะรู้เลยว่าจริงๆว่าชะแลงเนี่ยคือ
มันช่วยชีวิตเราได้เยอะมากๆในการผ่านอุปสรรคต่างๆมาครับ
ก็อยากจะให้คุณป้าสมพรเชื่อใจมาจำนำที่ผม
ผมจะให้ราคาคุณป้าอย่างดีแน่นอนครับ

พูดจาไพร้อสนอหู
เบอร์หนึ่งไปเลย เบอร์หนึ่งไปเลย น้อง แม่เลือกเลย ฟังสิยัง

แพ้ความล่อเหมือนผีมันไม่
ใจดีค่ะแต่ต้องดูไปก่อน
ต้องดูคนอื่นก่อนถึงจะวิเคราะห์ได้นะคะ

สวัสดีครับป้าสมพร ผมชื่อปานนะครับ

แต่ผมมามาขายเล้งอยู่ที่กรุงเทพ
ได้ข่าวว่าป้าสมพรเนี่ยจะเอาชะแลงมาจำนำใช่ไหม

ดูท่าทางแล้วเนี่ยแฉลงของป้าเนี่ย

สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อผัว
ผัวข้าใครจะแตะอะไรประมาณเนี้ย

ป้ายังไงก็เอาแฉลงมาจำนำให้ผมนะ
ผมให้ป้าราคาสูงเลยป้า

เราไม่ช่วยคนสุพรรณแล้วเราจะไปช่วยใคร

ใช่ไหมหนูก็แบบรักพวกพ้องรักคนสุพรรณเหมือนกัน

หลงจู๊ปริศนาหมายเลขสามคุณจูน

จูนได้ฟังเรื่องราวชีวิตของป้าสมพรแล้วนะคะ

ที่สู้เพื่อผัวมาตลอดเลยนะคะ
เหมือนจูนเลยค่ะ จูนก็เคยสู้เพื่อแฟนคนหนึ่งนะคะ

จูนก็ได้เอาเงินหลักแสนนะคะ ไปประกันตัวเขา
พอออกมาได้ไม่นานนะคะ เราก็เลิกคบกันค่ะ
มันเหมือนเรื่องราวชีวิตของจูนมากเลยนะคะ
จูนก็เคยสู้เพื่อผัวนะคะ

ป้าสมพรเอาแฉลงมาจำนำที่จูนเถอะค่ะ

เลือกยากเหลือเกินเลยค่ะคุณเอคุณเบน

น่ารักนะเขาก็หัวอกอันเดียวกันเหมือนกัน

มีผลมากๆ มีผลต่อรอบหน้า
มันจะเป็นเงินตั้งต้นของการตอบคำถามเลย

อันหมอทำฟันเนี่ยเขาจะต้องรู้
ว่าเราก็เหนื่อยคนที่สอง
ค่ายเล้ง เขาก็น่าจะเป็นคนใจดีนะคะ สั่ง ยี่สิบ บาทให้ไป สี่สิบ เลย ค่ะ
โน้นยำถ้าจะทำอร่อยนะคะหน้าตาก็สวย
ป้ารู้สึกว่าแพ้ความล่อความซวยนี่แหละ

อะไรเนี่ย

เห็นแบบนี้นะ มีคนใจร้ายนะ
ให้เงินต่ำสุด เจ็ดร้อย บาท
แต่ว่าคนที่สูงที่สุดเลยนะ

ราคาช่างแตกต่างเหลือเกิน
จะผิดหรือจะถูกนะคนสุพรรณด้วยกัน
คงจะไม่ใจดำด้วยกันหรอกค่ะ
น้องสาวบอกว่าเอาส้มชายก็ส้มชายค่ะ

ใช่

พี่สมพรตัดสินใจว่า
จะเลือกหลงจู้ปริศนาหมายเลขไหนดีครับ
หมายเลขสองค่ะ

คนสุพรรณเหมือนกัน คงจะช่วยกันนะไม่เปลี่ยน
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะไปให้ดูหลวงจู้หมายเลขหนึ่งกันก่อนครับ
สำหรับแฉลงที่คุณป้าสมพรนำมาจำนำนะครับ
ที่ผ่านหยาดเหงื่อหยาดน้ำตา
ผมขอให้ราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ
ตกใจเลย สองพันห้าร้อย บาทแปลว่าอะไรพี่สมพร ยังเหลือ
มากเลยค่ะ ไม่ใช่ แปลว่าอะไรคะหล่อมากเลยค่ะ ไม่ใช่
แปลว่าอยู่ตรงกลาง
แปลว่าคนที่พี่สมพรเลือกอาจจะเจ็ดร้อย
หรือจะโชคดีคือ หกพัน ไปเลย
เราไปดูกันดีกว่า หลงจู้ปริศนาหมาย
เลขสองนะคะที่พี่สมพรเลือก
จะตีราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ป้าคงสุดแล้วจริงๆที่เอาแฉลงมาจำนำ
งั้นผมให้ราคาป้าไปเลย
คนสุพรรณด้วยกันเนี่ย
ยังไงก็ไม่ทิ้งกันหรอกคนสุพรรณนะเนาะ

บาท ได้แล้ว ดีใจอะ
คนสุพรรณก็ไม่ทิ้งกันจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูหมายเลขสามกันดีกว่านะ
ให้เท่าไหร่เธอ ยิ้มหวานๆ อย่างเงี้ยคนสวยคุณจูน
ชะแลงนี้จูนก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ
จูนให้ราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะ

เห็นราคา หกพัน บาทนี่พอใจไหมคะ

ถ้าพี่สมพรพอใจแล้วขอเชิญจำนำครับ

ก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย

เพราะว่ามีสิทธิ์จะสะสมเงินจำนำเพิ่มไปอีก
เพราะว่ากติกาใหม่ของเราโอ้โห
พันเนี่ยเบิ้ลไปอีกหลายเท่าเลยนะคะ
แต่ว่าจะสะสมไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
ตำบลศรีประจันทร์มีที่มาจากอะไร

ฉันก็ไม่น่าถามเนอะเหน่อซะขนาดนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเกมรับจำนำ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
กกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
แล้วตอนนี้นะคะพี่สมพรนะคะก็ได้นำชะแลงนะคะ มาจำนำกับเรานะ
และตอนนี้นะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว หกพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งมูลค่าหกพันบาท

เป็นนักร้องในวงลำวงเนาะ

อายุสามสิบตอนนี้ห้าสิบเจ็ดแล้ว
เพลงอะไรที่แบบร้องประจำร้องบ่อยที่สุด

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
เพลงใดเป็นผลงานเพลงของตู้ดิเลก
ข้อหนึ่งสาวเทคนิค
ข้อสองสาวสวนแตง

โอ้โห
คือโอ้โหนี่คือคำถามมันถูกใจใช่ไหมคะ

เอาข้อไหน เอาข้อนี้ นี่คือเอาจริงคือรู้เลยถูกไหม โอ้ย สนุก

เอาข้อสามสาวบางโพ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่าข้อสามนะคะ

คำถามแบบนี้เอามาถามสาวรำวงก็เข้าทางละสิแพ้
สาวบางโพนั้นโง่จริงๆ
แล้วสาวสุพรรณอย่างพี่สมพรล่ะ
จะประเดิม หกพัน บาทไปได้หรือไม่

สาวบางโพเป็นผลงานของตู้ดิเรกอมาตยกุล

จำไม่ ได้ค่ะร้องอย่างเดียว โอ้นาน แล้วเนาะ
เป็นผลงานของวงชามานะคะ
ส่วนสาวสวนแตงนะคะเป็นผลงานของคุณสุรพลสมบัติเจริญนั่นเอง
ครับ ตอบคำถามหนึ่งข้อตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ
ตอนนี้มีเงินสะสม หกพัน บา

ถ้าเกิดว่าคำถามถ่ายของข้อที่สองนี้พี่สมพรไม่พลาดนะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
พี่สมพรเนี่ยเคยเป็นอาสาสมัครร้องเพลงตามชายแดนด้วย

วงก็ไปออกตามชายแดนเนี่ยค่ะ
สี่กองทัพภาคก็ไปทุกเดือนทุกเดือนค่ะกลับมาพักเก้าวัน
แล้วก็ออกอีกเหนือใต้กลางอีสานค่ะ
ไม่ผมหมายถึงว่านั่งรถไปหรือเดินไป
นั่งรถยิมซีค่ะไม่มีเบาะ

ไปจังหวัดอะไรมาแล้วมั้งพี่สมพร

มาเลเซียมาท่องเที่ยว
จังหวัดนราธิวาสเคยไปไหมคะ

ค่ะ ก็อยู่ตั้งแต่สองเจ็ดมาลาออกสามห้า
ที่เราถามเกี่ยวกับนราธิวาสนะ
เพราะว่ามันคือคำถามถ่ายของข้อที่สองนี่แหละครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า

อยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดนราธิวาส

ลองกองหอมหวาน
ข้อสองกระยาศาสตร์อร่อย
ข้อสามหอยแครงสด

ไม่รู้เอาลองกองแล้วกันหอมหวาน

ทำไมคิดว่าเป็นรองกองอีกแล้ว
มันก็น่าจะมาจากใต้ก็มีนะคะ

แค่เม็ดก็นิดเดียว

เราแล้วหอยแครงสดเหรอคะ?

อืม หอยแครงหอยคางอยู่ใต้นะ
นราธิวาสมีทะเลเปล่าไม่มีทะเล
สองคนเที่ยงกันตีกันเลย

ข้อที่หนึ่งลองกองหอมหวานเม็ดน้
อยเดียว เลือกมาแล้วนะคะข้อหนึ่งลองกองหอมหวานค่ะ

ชาวนาราว่าพรือล่ะครับ

พี่สมพรจะไถ่แฉลงกลับไปคืนลุง
แล้วคว้าเงินหมื่นสองไปได้หรือไม่
มาลุ้นกันต่อเลยครับ
ถูกค่ะ
คำขวัญประจำจังหวัดนราธิวาสมีอยู่ว่า
ทักษิณราชตำหนักชนรักศาสนานราทัศน์เพลินตา
บาโจตรึงใจแหล่งใหญ่แร่ทองลองกองหอมหวานครับ
หอยแครงสดเป็นคำขวัญของจังหวัดอะไรรู้ไหมคะ

ส่วนกระยาศาสตร์นะคะเป็นของขึ้นชื่อประจำจังหวัดกำแพงเพชร

ตอนนี้มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นสองพัน บา

ไถ่ของสำเร็จ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
พี่สมพรเป็นคนสุพรรณโดยกำเนิดเนาะ ค่ะ
ฉันก็ไม่น่าถามเนอะเหนอสักขนาดนี้
พี่สมพรรู้จักแม่ขวัญจิตศรีประจันไหมคะ?
รู้จักค่ะแต่ก็ไม่ค่อยสนิท

บอกเลยนะว่าคนสุพรรณเนี่ยซุ่มเสียงนี่นะทุกคนเลย
เสียงดีร้องเพลงเพราะทุกคนเลยนะที่พี่เจอมา
ยิ่งขยับไปอีกสักนิดนึงก็คนร้องเพลงก็จะดีขึ้นอีก

เสียงดีหล่อด้วย พี่ก็ยังพูดไม่ได้

คำถามของเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ไปอยู่ที่ศรีประจันทร์นี่แหละครับ
คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า

มีที่มาจากอะไร

ข้อสามตั้งตามชื่อกำนัน

นี่พูดถึงย้อนยุคเก่าหรือย้อนยุคใหม่
ถ้าย้อนยุคเก่าเราประจันหน้ากับศัตรู
ไม่เคยยอมแพ้เลยสิประจันเนี่ย

มีต้นจันทร์ไม่ใช่แน่ๆใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ

ไม่มีค่ะมีแม่สี่ประจันคนเดียวค่ะ

ซี่ประจันนี้ไม่เคยเป็นซ่องรองใคร
เรื่องแม่ศรีประจันที่รู้ดี

ท่านคุณแผนให้เรียนจบเก่ง
น่าจะเป็นข้อสองค่ะ
สมัยก่อนประจันหน้ากับศัตรู
ข้อสองนะคะประจันหน้ากับศัตรูค่ะ

เรื่องนี้คนในพื้นที่ก็ใช่ว่าจะรู้นะครับเนี่ย

ครับ

พี่สมพรไปนึกถึงวรรณคดีแม่ศรีประจันใช่ป่ะ ใช่

จริงแล้วเนี่ยนะครับประวัติความเป็นมาของตำบลศรีประจันเนี่ยเดิมชื่อว่า

ในราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเนี่ย
มีนายถมมีทองคำนะฮะเป็นกำนันคนแรก
และได้ประกอบคุณงามความดีไว้มากมายเลย
จึงได้รับแต่งตั้งนามใหม่ว่าขุนศรีประจันรักษา
แล้วต่อมานะคะ ราษฎรก็เห็นว่าชื่อตำบลเก่าเนี่ยมันไม่เหมาะสม
ประกอบกับกำนันนะคะก็ได้รับแต่งตั้งนามใหม่ด้วยนะคะ
จึงเห็นพ้องต้องกันว่าควรเปลี่ยนชื่อตำบล ให้เป็นไปตามชื่อกำนัน อืม
จึงขนานนามว่าตำบลศรีประจันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ

ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะคะตอบถูกสองข้อนะคะ
มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วตอนแรกอีก หกพัน บาท พี่สมพรใช่
มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
ตอนนี้มีหมื่นแปดแต่ช่วงหน้ามีอีกเพียบ
พี่สมพรค่ะ ครึ่งแสนแต่ว่าจะได้หรือเปล่า

หนูบอกสิว่าอายุการใช้งานเขาอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย

สามพันไม่ได้หรอกอันนี้แพง

แล้วตอนนี้นะคะพี่สมพรนะคะก็มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บา

ถ้าเวลาที่มันไม่ไหวจริงก็ขอหยิบขอยืม

พี่สมพรอาจจะต้องตีบทเป็นหลงจู้

กติกาของเราง่ายมากนะคะสำหรับรอบแจ็คพอต

แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
ประหลัดขีก
ของขลังยอดนิยมของคนไทย เพราะนี่คือ

ดลบันดาลให้ผู้ครอบครองมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทางรายการจึงขออัญเชิญมาบันดาลโชค

แล้วจะพิเศษแค่ไหนข้อมูลจะเป็นอย่างไร

นี่เรียกว่าประหลัดขิกตัวครูด้วยถูกไหมพี่?

หนูบอกสิว่าอายุการใช้งานเขาอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าสิบ

ผ่านการปลูกเสกลงยันมาแล้วนะคะ

ทำจากไม้ขนุนด้วยซึ่งเป็นไม้มงคล
ก็จะดีในเรื่องของธรรมาค้าขึ้นค้าขาย

เคยเช่าหรือซื้อหรือเอาไปบูชาบ้างไหมคะ?

แต่พี่เองนะไม่ค่อยได้เช่าหรอก
แสดงว่าพอรู้ราคาอยู่บ้างเหมือนกันเนาะ

ตายแล้วแล้วเราจะลองเดาถูกไหมเนี่ยราคา
เห็นว่ามีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็มีเหรอ

ราคาที่สูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ในหลักแสนเลยนะ
เหรอใช่พี่ลองตีแล้วเล่นที่ว่าให้เท่าไหร่ ห้าสิบ

ไม่ อีโน่ ประมาณแปดพัน

ก็ไม่รู้ว่าวันนี้พี่สมพรต้องสวมบทบาทเป็นหลงจู้อะ

เราได้อัญเชิญไปให้ผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำ
และก็เอาราคาจำนำที่ได้มาสลับตำแหน่ง

ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เก้า เพราะฉะนั้นนะคะ
ราคาที่ต่ำสุดที่จะเป็นไปได้เลยนะ
ก็คือราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท
แต่ถ้าราคาสูงสุดเลยก็คือ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อย บาท

เขามีเก้าอยู่ท้ายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พวก
มงคล อ่าพวกของมงคล
พี่สมภาว่าหลักพันหรือหลักหมื่นคะ

ถ้าน้อยสุดของหมื่นก็คือสามหมื่น
มาหลักพันแล้วเว้ย สามพัน เก้าพัน

เอาไงก็ เอา เอาเอา เก้า พัน เก้าพันสามร้อยห้าสิบ
ราคาจำนำที่พี่ยืนยันอยู่ที่
เท่าไหร่ครับ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ
ก็คือเลข ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะคะ หรือว่า เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ถามชัดๆอีกครั้งฟังดังๆชัดๆเลยนะครับว่า
ยืนยันราคานี้ไหมครับ ยืนยันค่ะ
เราไปดูราคาของจำนำโชคชิ้นนี้ว่าราคาจำนำจริงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เราแจกเงินครึ่งแสนและแจ็คพอตแตกมาแล้วสองสัปดาห์ติดๆ
วันนี้ดวงป้าสมพรจะสมพงษ์กับประหลัดขิกตัวนี้หรือเปล่า
และราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่ มาลุ้นกันเลย

ทำไมให้ถูกจังเลยของตั้งห้าสิบปี
เลขที่ออกมานะคะคือ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ เก้า
แต่เลขที่ทายไว้นะคะคือ ศูนย์ เก้า
ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกทั้งหมด
แจ็คพอตไม่แตกนะ แต่ว่าถูกไปหนึ่งตำแหน่งนะคะ

ดีครับไปดูราคาจริงจากหลงจู้ตัวจริงกันเลยครับ
พื้นผิวของ shellac ที่ทาเนี่ยแล้วก็รูปแบบของการแกะ
คราบผงชะแลกกับความเก่าพวกนี้
คาดว่าจะเป็นไม้ขนุนนะครับเพราะดูจากลายตรงนี้สี่สิบ
ถึงห้าสิบ ปีมาลาคิตตัวนี้รับจำนำที่ราคา สามพันห้า
เลขเก้านี่คือเลขมงคลชีวิตจะได้ก้าวก้าวไปข้างหน้า

ถ้าเป็นของมงคลนะตัวเลขที่ลงท้ายก็ต้องเป็นมงคลค่ะ

คราวหน้าเราจะช่วยกันเดาถูกนะคะ นะ

เงินจำนำในตอนแรกนะรับไป หกพัน บาทนะคะ
แล้วก็มีเงินสะสมในช่วงไถ่ของอีก หมื่นสองพัน บาท
แล้วก็เมื่อกี้ตอบถูกไปอีก สามพัน บาท

แล้วเงินจำนวนนี้ขออนุญาตถามนะ

ป้าจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันเลี้ยงหลานแล้วก็แบ่งให้ลุงด้วยค่ะ

ต้องแบ่งมาเนี่ยแบ่งหมดแหละ
ช่วยกันอย่างที่บอกนะครับว่าบางทีแล้วเนี่ย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ
สิ่งที่แบ่งกันได้เลยนั่นก็คืออะไรรู้ป่ะ
น้ำใจ น้ำใจแล้วก็ความห่วงใยนี่นะครับ
เป็นสิ่งที่จะพยุงพวกเราให้เดินต่อกันได้นะครับ
วันนี้ก็เหมือนกันพี่สมพรได้มาในรายการของเรา
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับ

พบกับเกมรับจำนำของเรานะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ
เวลา หกโมงเย็นนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

ผมชายามิชัยและเบ้นพรชิตาลาไปแล้วนะครับ
อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับเกมรับจำนำ

สวัสดีค่ะ
ผู้จำนำของเราเป็นเอ็กซ์ตร้าหรือว่าเป็นนักแสดงสมทบ

คิดว่าอาชีพเนี้ยมันสบายมาก

ไปนอนตายสบายตัวเมนดาราเขาฟันกันมา
เป็น background ให้เขานอนทั้งวันเลยครับ นอนทั้งวันเลยครับ

ของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจริงอยู่ที่

จัน